ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่สมุทรปราการค่ะไปพบศพเป็นศพทารกแรกคลอด
อยู่บนหลังคาบ้าน แต่ปรากฏว่าลูกสาวบ้านเนี้ย อ้าว
เธอบอกว่าเธอท้องโดยที่เธอไม่รู้ตัว ครับ
แล้วเธอก็เข้าห้องน้ำแล้วเด็กก็หลุดออกมาเลย
ทำอะไรไม่ถูกเลยโยนเด็กออกจากหน้าต่าง อุ้ย
เธอให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ ตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยไปตรวจสอบค่ะเนี่ยค่ะหลังคาบ้าน
บ้านอยู่ในหมู่บ้านพฤกษาทาวน์นะคะที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนี่แหละค่ะ
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นเป็นศพทารกเพศหญิงค่ะ
สภาพคือสมบูรณ์เหมือนกับใกล้คลอดอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยตาย
เป็นศพคว่ำหน้าอยู่บนแบบเนี่ยอยู่ในร่องกระเบื้องคือเล็กนิดเดียวนะคะ
อยู่ในร่องแบบนี้ค่ะ สายสดือยังติดอยู่เลยคุณผู้ชม ครับ
ไม่มีบาดแผลอะไรคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงค่ะ
โอ้โหก็ต้องไปตรวจสอบรอบรอบอะนะคะครับก็มีคราบเลือดเต็มเลยอะ
อยู่ที่ช่องประตูอะค่ะเหมือนกับศพเด็กถูกหย่อนผ่านช่องแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม ก็ต้องถามบ้านนี้สิ เนี่ย ตรงเนี้ย
เหมือนกับหย่อนแล้วหล่นมาบนหลังคาห้องครัว ที่ตะแกรงท่อน้ำทิ้งที่ห้องน้ำชั้นสองก็มีเลือด
นี่ตรงเนี้ย ตามซอกตามอ่างล้างหน้า เนี่ยเนี่ยคาดว่าจะหย่อนมาแบบเนี้ย
แล้วก็มีกันไกลสีแดงวางอยู่ด้วย ก็ตรวจสอบหมดเลยนะคะ ครับ
ศพของทารกก็ส่งไปสถาบันจักรีนรึบดินนะคะเนี่ยเนี่ยมีคราบเลือด
คือผู้กำกับสพเมืองสมุทรปราการบอกว่า ก็ต้องนำตัวนางสาวบี
วัยยี่สิบสาม ที่เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนะคะ ครับ อืม
พาไปคุยที่สพเมืองสมุทรปราการเธอบอกว่าเธอคบหากับแฟนหนุ่ม
สักระยะหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็มั่นหมายย้ายไปอยู่ที่ชุมพรด้วยกัน
กลับมาเยี่ยมแม่ที่บ้านหลังนี้
เธอบอกเธอไม่รู้ตัวว่าเธอท้อง ไม่รู้ตัวจริง
ตีสามปวดท้องเข้าห้องน้ำนั่งชะโครกอยู่เด็กหลุดออกมาเลย
เธอตกใจทำอะไรไม่ถูกเธอบอกว่าเด็กเหมือนกับหมดสติแล้วไม่หายใจ
ไม่อยากให้แม่อายเอากันไกลตัดสายรก
หย่อนเด็กออกทางหน้าต่างห้องน้ำ

แล้วคนที่เจอศพของเด็กคือเพื่อนบ้าน
เขาบอกอ้าวศพเด็กไปอยู่บนหลังคา

แต่คนเราคือถ้าดูจากสภาพของน้องเนี่ยคือน้องก็ใกล้จะคลอด
ของของศพทารกเหมือนแบบสมบูรณ์ใกล้คลอดแล้วมากมากอะค่ะ แล้วคุณจะจะอยู่โดยไม่รู้ตัวเลยเหรอ
กระทั่งลูกคุณคลอดออกมาคุณไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าคุณมีอาการอะไรอยู่ในท้อง
ตำรวจบอกว่าก็ต้องนำตัวผู้หญิงคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ
คือตอนนี้เธอก็อ่อนเพลียมาก